กันจอมพลังไปช่วยเหลือเด็กหญิงอายุห้าขวบ
แม่ทิ้งไปตั้งแต่เล็กจากนั้นพ่อก็ติดคุกนะฮะ
ไปอยู่กับตายายแต่เป็นตายายที่รู้จักกันครับ
นี่ครับกันจอมพลังไปไหนเนี่ยไปที่บ้านหลังหนึ่งที่พระสมุทรเจดีสมุทรปราการครับ
ไปหาเด็กหญิงนานาอายุห้าขวบ
อย่างที่ผมนำเรียนไปแม่ทิ้งไปตั้งแต่อายุได้เดือนเดียว
พ่อก็ถูกจับเข้าเรือนจำไม่ไม่ได้เรียนหนังสือนะครับ
เพราะไม่มีเอกสารราชการ นะฮะการจอมพลังบอกว่า
ก็ไปดูหน่อยที่น้องนานาอยู่อยู่กับตายายนะครับ
อยู่ด้วยความยากลำบากอาศัยเงินจากการเย็บผ้าเดือนละแปดร้อย
มาดูแลน้องเนี่ยแต่มันไม่พอสิครับ
เพราะว่าคุณตาคุณยายเองมีค่าน้ำค่าไฟค่ารักษาพยาบาล
กู้หนี้นอกระบบมาใช้แล้วส่งดอกแบบ
การจอมพลังประสานพมจังหวัดสมุทรปราการ
ให้มาช่วยดูแลนะครับ
มาช่วยเหลือแล้วทั้งตัวน้องคุณตาคุณยายด้วยนะครับ
แล้วก็ตั้งใจอยากให้น้องได้เรียนหนังสือครับ
นางบุญมีหงกรอายุเจ็ดสิบเก้าปีนะครับอยู่กับนายสมศักดิ์พงศวัสดิ์อายุแปดสิบปี
เป็นคุณตาคุณยายที่ผมบอกอะรับน้องมาเลี้ยงตั้งแต่หนึ่ง
เดือนเนื่องจากแม่ทิ้งไปพ่อของน้องก็เอามาฝากเลี้ยงไว้โดยให้ค่าจ้างวันละร้อย
เมื่อปีที่แล้วพ่อถูกจับเข้าเรือนจำครับพวกเขาก็ต้องดูแลกันเองมาโดยตลอด
วันที่ผ่านมาพ่อของน้องเพิ่งจะถูกปล่อยตัวออกจากเรือนจำ
ก็มาอยู่กันด้วยกันนี่แหละตอนนี้ออกไปทำงานรับจ้างก่อสร้างครับ